ส่วนข่าวต่อไปนี้นะครับเป็นยี่สิบรุมหนึ่งคุณผู้ชมฟังไม่ผิดที่ขอนแก่นนะฮะ
นักเรียนต่างสถาบันนะครับนัดเคลียร์กันปรากฏว่าฝ่ายหนึ่งมายี่สิบฝ่ายหนึ่งมาห้า
แต่พอเปิดฉากแล้วกลายเป็นยี่สิบรุมหนึ่งพ่อของคนที่เป็นจำนวนหนึ่งเนี่ยนะฮะ
บอกว่าเห็นคลิปแล้วพอทำใจไม่ได้เลยครับนะฮะไปดูกันครับ
สิบลงเลยครับผม ไป

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบริเวณลานกลางเต็นต์
ตรงข้ามบ้านพักเจ้าหน้าที่รถไฟที่อำเภอบ้านไผ่

ตอนแรกกลุ่มนักเรียนประมาณยี่สิบคนมา รวมตัวกัน ที่เต็นท์นี้ก่อนขับมาอยู่สามคน
และอีกสักครู่หนึ่งนักเรียนอีกกลุ่มนึงมากันห้าคน
ขี่มอเตอร์ไซค์มาสองคัน
พอมาถึงไม่ได้พูดจาอะไรกันเลยครับคุณผู้ชมครับ
กลุ่มที่มีพวกมากกว่าเปิดฉากด้วยการถีบนักเรียนคนหนึ่งนะครับ
แล้วพักพวกที่เหลือก็พุ่งเข้าไปรุมชกต่อยนักเรียนคนนั้น

นักเรียนคนที่ถูกรุมเนี่ยนะนะครับ
ก็วิ่ง หนีกัน ไปคนละ ทิศคนละทางนะครับ อ้วนหนีมา ไหมวะ
โดยไม่ถูกกลุ่มคู่อริทำร้ายแต่อย่างใด
เหตุการณ์นี้นายธนกรถิ่นวงแพง
ท่านเป็นเสมียมรถไฟของสถานีรถไฟอำเภอบ้านไผ่ถ่ายคลิปเอาไว้ได้ครับ

เพื่อเตือนสติวัยรุ่นเตือนครูเตือนผู้ปกครอง
ให้ดูแลลูกหลานให้ใกล้ชิดกว่านี้
ขณะที่นักเรียนที่ถูกรุมชกรุมต่อยนะฮะ
คุณผู้ชมอยู่มสามเล่าแบบนี้บอกว่า
เขาถูกนักเรียนชั้นมสองกับมสามต่างโรงเรียน
หาเรื่อง หาเรื่องจากการอะไรรู้ไหม
มองหน้าอีกแล้ว แค่มองหน้าก็มีเรื่องกันได้ครับ
นะฮะก็นัดเคลียร์กันหลังสถานีรถไฟ
โดยขี่รถจักรยายนไปกับเพื่อนรวมห้าคน
พอไปถึงเจอโอ้โหคู่อลิมาเกือบยี่สิบได้

ฝ่ายตรงข้ามถีบจนเขาตกรถ
แล้วก็กรูกันเข้ามารุมอย่างที่เห็น
แม้ว่าจะพยายามสู้มันสู้ไม่ได้ครับ

ผู้ปกครองของนักเรียนที่ถูกรุมทำร้าย

รุมกันแบบนี้พ่อรับไม่ได้
รุนแรงเกินไปครับ เออเอาเร็ว ก็เห็นคลิปมันซะขนาดนั้นมันไม่ใช่ มันไม่ใช่ เขาก็รุมมันเนาะผม เราไปไม่คือถ้าตัวต่อตัวผมแฟร์นะลูกผู้ชายเด็กลูกผู้ชายมันมีบ้าง อ่ามันมีบ้างเออใครแพ้ก็ว่ากันไปลูกผู้ชายมันมีบ้าง พ่อครับ

ชีวิตลูกผู้ชายให้ลูกได้เรียนรู้
พาลูกชายไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลแล้วครับ
เพราะว่ามีบาดแผลแล้วก็ตาช้ำนะฮะ
แล้วก็ไปแจ้งตำรวจที่สพบ้านไผ่